เรื่องของการตากข้าวบนถนนเนื่องจากมันเป็นฤดูเก็บเกี่ยว
จบไปเลย มีดราม่าใหม่เกิดขึ้นเสีย ครับ
เจ้าของร้านยานขี่บิ๊กไบท์ชนกองเข้าเปลือก
ตากบนถนนกลางดึกรถล้มพังเสียหายตัว
เขาก็เจ็บนิดหน่อยด้วยนะครับแต่
กลับถูกตอนแรกจะไม่เอาเรื่องนะแต่กลับถูกหลานสาวของคนที่เอาข้าวมาตากเนี่ย
มาต่อว่าคุณนั่นแหละขี่รถเร็ว ในเม้นต์นะแล้วไม่ระวังเอง นะครับ
เม้นผิดชีวิตเปลี่ยนฮะ กลายเป็นกระแสดราม่าอีกแล้วนะครับ
กับการตากข้าวเปลือกบนถนนนะครับล่าสุดนายคณากรอภัยจิตหรือว่าเสียเต้ย
เต้ยนี่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เขาเป็นเจ้าของร้านยางแห่งหนึ่งในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
แต่พอมาถึงบริเวณบ้านหนองจอกสองทุ่มได้ครับมืดแล้วล่ะ
ชาวนาที่เขาเอาข้าวเปลือกมาตากไว้บนถนนกินหนึ่งช่องการจราจรเนี่ยนะฮะ
เป็นทางยาวเลยบางช่วงบางบ้านก็เอากลวยยางมาตั้งเป็นสัญลักษณ์
ไว้ให้รถหลบแต่บางช่วงเนี่ยเอากิ่งไม้เอากิ่งไม้เท่านั้นที่มาวางไว้
ก็มองไม่เห็นสิครับเพราะว่าค่อนข้างมืด
จึงขี่พุ่งชนกองข้าวเปลือกที่ตากไว้บนถนน
ทำให้รถเสียหลักล้มลงจนพังเสียหายและตัวเขาก็บาดเจ็บ
มีแผลที่เข่าเท้าแล้วก็ระบมตามตัว
ต่อมาเสียเต้ยนะโพสต์เตือนภัยในสังคมออนไลน์
ข้อความว่าไม่คิดว่าอุบัติเหตุแบบนี้
จะเกิดขึ้นกับผมเป็นครั้งที่สอง
ปีที่แล้วก็ชนเข้ากับกองข้าวแต่ไม่เป็นอะไร
มาปีนี้หนักหน่อยแล้วก็ติดแฮชแท็ก
ฝากถึงชาวนาในฤดูการเก็บเกี่ยว
ควรมีกลวยที่สะท้อนแสงหรืออุปกรณ์ที่มองเห็นชัดเจน

เต้ยเล่าบอกว่าที่โพสต์เนี่ยก็อยากจะเตือนผู้ขับขี่
ให้ระมัดระวังและฝากถึงชาวนานะ
ว่าคือเขาไม่ได้ห้ามนะเขาไม่ได้ว่าว่าเอาข้าวมาตากนะ
แต่เขาบอกว่าให้ช่วยทำสัญลักษณ์ให้ชัดเจนหน่อย
แต่ที่ผมบอกไงนะฮะคิดให้ดีก่อนเม้น

หลานหลานนะครับไม่แน่ใจผู้หญิงผู้ชายนะ
หลานของเจ้าของข้าวที่เอามาตากเนี่ยเข้ามาเม้นครับ
มาเม้นต์ในเฟซบุ๊กนะฮะของเสียเต้ย
ในลักษณะต่อว่าเขาจึงรู้สึกเสียใจแล้วเปลี่ยนใจแล้ว

และที่สพเฉลิมพระเกียรติเพื่อเอาผิดกับเจ้าของข้าวครับ
ตอนแรกก็จะไม่เอาเรื่อง เขาก็เห็นใจชาวนาอยู่นะครับ ครับ
แต่พอมีหลานหรือลูกเขาเนี่ยมาคอมเมนต์อ่า

ก็เลยคิดว่าคงต้องดำเนินคดีครับ
แล้วข้าวของใครอะ ข้าวของคนนี้ครับ
นายสมชายหมื่นรามอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
เจ้าของข้าวบอกว่าด้วยความจำเป็นไม่มีสถานที่ที่จะเอาข้าวมาตาก
ก็เลยเอามาตากบนถนนนะฮะ
ส่วนที่หลานไปคอมเมนต์จนผู้เสียหายเปลี่ยนใจแล้วจะแจ้งความแล้วเนี่ย

แล้วเดี๋ยวถ้าจะมาเลี้ยงร้องค่าซ่อมรถนะ

เพราะเขาฐานะยากจนครับ ไอ้เราก็พิษอยู่แล้ว ตาเขาเนาะแต่มันขึ้นรถมานะมันน่าจะมองเห็นว่าเขาซ่าอะไรไว้เนี่ยมันรับตามานี่ ครับ แล้วลุงรู้ไหมครับว่าการตากข้าวบนถนนมันผิด
ผิดนี่รู้ยอมผิดตรงนี้แหละแต่เองก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าขอโทษเขาอยู่ แต่ว่าจะเรียกค่าความเสียหายนั่นก็คงจะมีมากหรอกแต่เองก็จนเนาะไม่ใช่คนมี เออถ้ามันจะเอาอะไรให้มันฟ้องเอา ครับ เข้าใจ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ไปตรวจสอบดูให้เห็นกับตานี่แหละฮะ

บางจุดเอากิ่งไม้มาวาง

อันนี้พูดกันตามเนื้อผ้า
คือก็ตากข้าวกันยาวประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรเป็นอย่างน้อยนะครับ
ก็ส่วนใหญ่เจ้าของข้าวก็บอกว่าไม่มีที่ตาก

แดดเข้าไปอีกข้าวมันก็แห้งเร็ว

ผมฝากถึงนายกอบจที่กำลังลงสมัคร

โยบายการตากข้าวเนี่ย จังหวัด

คะแนนเสียง ทำไมจะสร้างสัก
ลานหนึ่งไหมของอบจ ถึงเวลาปั๊บ

ลานนี้ก็ไว้กระทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ไหม